คุณผู้ชมยังจำได้ไหมผู้ชายที่เขาไปตัดผม
ที่ร้านตัดผมแถวประชาชื่นที่ตอนนั้นเขาติดโควิด

ถูกต้องค่ะทีนี้ตอนนี้เจ้าของร้านตัดผม
เขาก็ไปตรวจหาเชื้อผลออกมาแล้ว
ปรากฏว่ายืนยันแล้วว่าเจ้าของร้านตัดผมย่านประชาชื่นเนี่ย

เพราะว่าจริงเจ้าของร้านตัดผมเอง
พนักงานของร้านตัดผมแห่งนี้เอง
แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงต้องถูกกักตัว สิบสี่ วัน
ถูกต้อง แล้วก็ปิดร้านกันมาตลอดเลย
ถูกกักตัวกันมาตลอดเลยถูกตรวจหาเชื้อซ้ำ

ใช่ แล้วเนี่ยคือตอนนั้นน่ะที่ชายวัย เจ็ดสิบสอง ปี
เขาไปใช้บริการเขาไปใช้สิบแปดพฤษภาคม
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในร้านทั้งหมด

เขาก็เลยส่งใบรายงานผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ
จากคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล

แล้วก็ระบุว่าผลจากการเก็บตัวอย่างโพรงจมูกแล้วก็คอ
ไม่พบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก่อนหน้านี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุข
ก็เข้าไปสืบสวนโรคที่ร้านตัดผมนี้
พบว่าร้านตัดผมปฏิบัติตามมาตรการที่รัฐกำหนดทั้งหมดเลย
แล้วก็มีการสั่งปิดร้านชั่วคราว
กักตัวเจ้าของร้านกักตัวพนักงานที่สัมผัสกับผู้ป่วยทั้งหมด
แล้วเนี่ยเวลามันก็ล่วงเลยมาอย่างที่บอกครบสิบสี่วันแล้ว
ส่วนทางด้านนายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
มีการโพสต์เฟซบุ๊กถึงเรื่องสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า
คือคุณหมอบอกว่าจำนวนผู้ป่วยทั่วโลก
มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากกว่าวันละหนึ่งแสนราย
ดังนั้นพอเราเห็นตัวอย่างของเมืองนอกแล้ว
บ้านเราประเทศไทยจะต้องไม่ประมาทจะต้องไม่นิ่งนอนใจ
ถึงแม้ว่าจะไม่พบการระบาดเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ตามนะคะ
แต่ต้องไม่ลืมนะว่าประเทศไทยเรามีพรมแดนธรรมชาติ
เป็นระยะทางยาวไกลมาตรการการป้องกันในประเทศ
ก็จะต้องเคร่งครัดเหมือนเดิมและทุกคนจะต้องมีระเบียบวินัย
ปฏิบัติตัวด้านสุขอนามัยอย่างเคร่งครัด
ปิดบังข้อมูลเวลาที่ไปหาหมอ
ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนช่วยกันเต็มกำลัง
จะเป็นการชะลอจะเป็นการลดการระบาดรอบสองได้ด้วยนะคะ
การระบาดรอบสองถูกพูดถึงอย่างหนักนะฮะ
นักวิชาการแล้วก็ทางการแพทย์เขาก็กลัวนะครับ